ข่าวแรกเนี่ยเห็นบอกว่าวงการบันเทิงไม่เคยได้พักอีกแล้วพี่แจ๊ค

นักร้องชื่อดังน้องอิ๊งวลันทรค่ะ

ได้โพสต์นะคะแจ้งข่าวว่าเธอติดโควิดสิบเก้า

โดยเป็นประกาศจากต้นสังกัดบล็อกมิวสิกนะคะ
รายละเอียดเนี่ยค่ะน้องอิ๊งนะคะก็ได้บอกว่า
น้องอิ๊งได้เดินทางไปทำงานตามที่ต่าง
ก็คือการสวอปนะคะแห่จมูกเนี่ยปกติ
คุณผู้ชมปรากฏว่าไม่เคยพบเชื้อเลยนะคะ
กระทั่งนะคะงานล่าสุดค่ะมีการตรวจ
แล้วก็ผลออกมาเมื่อเช้านี้นะคะปรากฏว่าพบเชื้อนั่นเองนะคะ

ก็ได้มีการไปตรวจซ้ำที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ตอนนี้ต้องขอเลื่อนงานและงดโชว์ไปก่อนนั่นเอง

ขอโทษทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องรวมไปถึงงานต่างที่ทำให้เกิดความวุ่นวาย
และก็งานต้องเลื่อนออกไปรวมไปถึงแฟนที่รอชมในวันนี้ด้วยนะคะ

น้องอิ้งวรรณฑรเพิ่งปล่อยเพลงเมื่อสักครู่นะคะ

ก็ร้องกับนักร้องชื่อดังอีกท่านหนึ่งด้วยนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้นะคะติดตามข่าวกับบันเทิงไทยรัฐได้ค่ะ
ใครที่ใกล้ชิดหรือว่าไปร่วมงาน
พบเจอกับน้องอิ๊งมาในช่วงเวลาตามที่น้องบอกไป
ก็ลองตรวจกันเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคุณผู้ชมนะ